อ๋อเมื่อวานนี้ก็เชียร์บอลด้วย
แล้วก็ดูเนี่ยละกันหน้ากากนักร้อง

บางที่นี่คนไม่ไม่ไม่ออกกำลังเลยนะครับมายืนรอดูมันลุ้น

ประเด็นหน้ากากนักร้องเนี่ยดราม่ามากนะในโลกโซเทียลนะคะ

คือรายการนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคนดูเยอะมากจริง
เป็นรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลีนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเปิดหน้ากากไปแล้วคนหนึ่งอีกาดำใช่ไหมคะ
แล้วก็เหลือหน้ากากคนชนะก็คือหน้ากากทุเรียน
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะในโลกโซเทียลเขาบอกว่า
ทำไมล่ะแล้วทำไมไม่เปิดหน้ากากคนที่ชนะเลิศล่ะ
ชนะเลิศเป็นซีซั่นแรกเลยนะทั้งที่พิธีกรพูดแล้วว่า
เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าจะได้มารู้แล้วว่าใครคือหน้ากากทุเรียน
แต่ปรากฏว่าพอกลับมาก็ไม่เปิดหน้ากากสักที
คนก็เลยกลายเป็นติดแฮชแท็ก
จากรายการที่ฮิตนะก็กลายเป็นกระแสตีกลับแบบชั่วข้ามคืน
คุณผู้ชม ประชาชนที่เขาชอบแล้วก็ดูมาตลอด
บอกว่าทำไมเมื่อคืนมันแบบมันไม่โดนใจ
มันยืดมากเลยรายการเนี่ยแล้วมันไม่สนุกเหมือนเทปก่อนเลย
กรรมการก็ไม่มันด้วยสัญญาณออกอากาศก็ขัดข้องด้วย
และประเด็นไฮไลท์ก็คือทำไมทำไม
ไม่ยอมให้หน้ากากทุเรียนแชมป์ซีซั่นแรกเนี่ยเปิดเผยโฉมหน้า
โลกโซเทียลก็ร้อนระอุกันเลยทีเดียวนะคะ
มีหนึ่งในกรรมการคุณผู้ชมคะไปดูอินสตาแกรมของเขาหน่อย
เฟิร์นพัศกร เขาออกมาโพสต์ชี้แจงแบบยาวเหยียดมาก

แต่ก็เป็นลักษณะที่ว่าเธอประกาศชัดเลยว่า
ต่อไปนี้คนดูจะไม่เห็นเธออีกในรายการนี้ค่ะ
ทีนี้มาดูทวิตเตอร์กันบ้าง
ชาวเน็ตติดแฮชแท็กนอกจากจะติดแฮชแท็กชื่อรายการแล้ว

ทีนี้ก็ร้อนถึงคนที่ผลิตรายการนะ
เขาก็ต้องออกมาโพสต์ขอโทษนะคะ
เขาก็บอกว่าขอโทษนะที่เนื้อหารายการเมื่อคืนวานนี้เนี่ย
ทำให้ผู้ชมผิดหวังไม่สมกับที่รอคอย
ทีมงานขอน้องรับเสียงติชมและข้อเสนอแนะ
เพื่อปรับปรุงต่อไปนี่แหละค่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
เป็นข้อความขอโทษจากผู้ผลิตรายการ
แต่อีกมุมนึงนะในโลกโซเทียลเนี่ยเขาก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยถ้าดูตามรายการจริงที่เกาหลีเนี่ย
เขาก็ต้องเปิดหน้ากากคืนละคนนะจะเปิดสองคนไม่ได้

เขาต้องรอไปแข่งไปเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันถัดไปนะคะ